เขาทอดกระถิ่นเขามีประเพณีเขาแตกต่างกันอย่างไร
ไปเริ่มดูที่ปฐุมธานีกันก่อนคุณผู้ชม
ไปที่ตำบลลำลูกกานะฮะก็มีการจัดงานกระถิ่นสามัคคีทางน้ำ
ที่นี่เขามีการทอดกระถิ่นแห่ขบวนกันทางน้ำ
สืบสารประเพณีที่ดีงามนะฮะก็มีเรือห้าสิบลำที่ตกแต่งด้วยดอกไม้อย่างสวยงาม
ก็ไปร่วมงานกันนะฮะเริ่มต้นจากลงเรือกันที่บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอลำลูกกา นะครับ
เอาเรือไปสมทบกันนะฮะแล้วก็ล่องเรือจากครองเจ็ดไปถึงครองหก
ไปทอดที่วัดนางคันจันตรีครับซึ่งอยู่ห่างออกไปสักสองกิโล
ชุดไทยแบบนี้เอาพระลงน้ำไปด้วยนะครับ ส่วนที่วัดคันธมาศนะวัดเขาคันธมาศอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี ก็มีการ
ทำให้พื้นที่นั้นไม่พอเลยนะฮะแล้วก็ในการทำกิจกรรมวันสำคัญ
ต่างๆก็ไม่พองานนี้ก็มีประชาชนเนี่ยไปร่วมทำบุญกันตั้งโรงทานกันอาหารข้าวหวานแล้วก็ไปแจกให้กับผู้ร่วมงานกว่าหนึ่งร้อยร้านทีเดียวนะครับนะโดยยอดกฐินสามัคคีที่นี่ได้ทั้งหมด หนึ่งล้านห้าแสนสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า บาททีเดียว
เอาปิดท้ายกันที่จังหวัดกรสินกันหน่อยนะครับที่วัดประชานิยมอำเภอเมืองจังหวัดกรสินนะครับมีพุทธศาสนิกชนจากทั่วทุกสละทิศนะฮะร่วมเดินทางไปทำบุญทอดกระถิ่นมหากุศลสมทบทุนสร้างพระเจดีสีมิ่งเมืองกรสินโอ้ยคนไปเยอะมากกระถิ่นน่ะนะเขาจะมีการแบบลำเต้นกันด้วยในการแห่งกระถิ